แล้วก็ต้องดูแลรูปร่างอยู่แล้ว

จริงแล้วหลายคนบอกว่าทำไมพอมีข่าวแล้วมีงานเยอะบอกเปล่าค่ะ
ตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่สี่เรื่องค่ะ
คือจริงพี่ออนมีงานเยอะอยู่แล้วทั้งละครทั้งแบบมาออกรายการ
ใช่ค่ะก็แต่ด้วยความที่อาจจะมีข่าวอะไรออกมาอะไรอย่างนี้
ก็เลยอาจจะเป็นที่จับตามองค่ะแต่ก็แต่ก็ยังปกติดีอยู่ค่ะ
ได้กำลังใจดีจากลูกค่ะ เรื่องข่าวตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
สภาพจิตใจ ก็ก็ดีขึ้นนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าเรามีลูกที่แบบว่าคอยเป็นกำลังใจ
แล้วก็ในส่วนของอดีตสามีเขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปอะไรอย่างนี้

อยากจะให้มีความสุขด้วยกันทุกฝ่ายอะไรอย่างนี้ค่ะ
ที่พี่ออนให้สัมภาษณ์ในรายการว่า

มีข่าวมาว่าเป็นเพศที่สามเหรอคะ

แต่เราก็เจอได้ในโมเมนต์นั้นใช่ไหม
ก็เจอได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้เราต่างคนต่างใช้ชีวิตแล้วค่ะ
แล้วก็คิดว่าเราก็มีความชัดเจนอยู่ในตัวเราเองแล้วก็
ทำหน้าที่คุณแม่แล้วก็ทำงานที่เราได้รับมอบหมายมาให้ดีก็พอแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
อนาคตข้างหน้าเราก็ไม่สามารถจะตอบอะไรได้
แต่ก็คือเราปกติเพราะอย่างที่บอกว่าเราอโหสิกรรมให้อดีตสามีแล้ว
เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตในช่วงต่อจากนี้ไป
มันก็เป็นเรื่องที่แบบเราสองคนก็ แยกทางกันเดินแค่นั้นเองค่ะ

เพราะฉะนั้นพี่ออนก็ฝากผลงานละครละกัน

ก็จะมีทั้งช่องเจ็ดช่องสามช่องหลายช่อง

มันมีคนติดต่อแบบละครแซ่บมาไหมคะ?

ลูกพี่ออนมันก็เป็นแบบนี้อยู่

ก็หมดแล้วหมดแล้วแล้วเราก็พูด
ยังไม่ คือแต่บท

พี่ออนไม่ได้เป็นแบบนั้นมั้งคะ

พี่ออนอยากเปลี่ยนแบบ character ไหมคะ กลัว เขาเรียกว่า

กว่า กลัวจะด่าไม่ทัน
คือแบบให้นิ่งเงียบ
แล้วก็แบบใช้คำพูดแบบแรง
แล้วก็ไม่ทันด้วยค่ะคือคุยไม่ทันเขาอะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นก็ยังมีแบบละครประมาณแนวอย่างนี้แหละค่ะ

เพราะว่าพี่ออนว่าคนประชาชน

พี่ออนเป็นยังไงก็ทุกวันก็เป็นแบบนี้
ต้องบอกก่อนว่าขออนุญาตพูดเท้าความอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะคือมันหาย
แล้วก็มันเป็นการทำงานก่อนหน้าที่จะมีข่าวอะไรออกมาอยู่แล้ว
แล้วก็เรื่องของการถ่ายภาพที่ออกมาแนวเซ็กซี่
ด้วยความที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเรื่องของผิวพันธ
เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าเราทานแล้วดีต่อผิวพันธุ์ของเรายังไง
ให้แบบใส่คอเต่าแขนยาวอะไรอย่างเงี้ยก็คนไม่เห็นภาพเพราะฉะนั้นก็
แล้วในธีมที่เราทำงานเนี่ยคือสวยแล้วอยากจะเป็นอะไรก็ได้
ก็คือแบบเป็นเด็กวัยรุ่นตอนนี้ที่แบบมันก็อยู่ในใจของหลายคน
เราก็แบบเอออยากเป็นด้วยแม้แต่แบบว่าชมพู่อารยาเราก็อยากเป็น
อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออเป็นคอนเซ็ปต์ของงานแล้วแล้วพอถ่ายออกมาแล้วเนี่ย
ด้วยความที่โชคดีที่ทีมงานทุกคนนะคะเขาสามารถดึงดึงตรงนั้นออกมา
มันก็ยังแบบว่าเออโอเคอยู่ไม่ได้เป็นลบอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นภาพบวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นงานเฉพาะกิจไป
จะมาถ่ายเป็นเรื่องเป็น ราว เออไปถ่ายแบบว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่มีค่ะก็คือเป็นงานแน่นอนแล้วอย่างเออ Slim Up เนี้ยสถาบันดูแลรูปร่างกระชับสัดส่วน มันก็ต้องมีแบบเห็นแบบรูปร่างเห็นส่วนเบ้าส่วนโค้งบ้างเป็นเรื่องของงาน แต่ว่าชีวิตจริงใส่ไหมไม่ได้ใส่ก็เนี่ยค่ะหนุ่ยฮะเห็นไหมยาวมาก เป็น พี่ออนเหมือนเดิมค่ะในละคร ก็อาจจะดูเรีเป็นพี่ออนเหมือน เดิม ยบร้อยอาจจะมีบทบาทนู่นนี่นั่นก็เป็นตามบท แต่ว่าตัวจริงเสียงจริงก็เป็นแบบนี้ แล้วอยู่ในวงการบันเทิง
ก็บ่งบอกได้ว่าเราเป็นคนแบบไหนมากกว่าค่ะ

คือน้องแอฟได้ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจในไอจี
วันนี้เจอกันก็แบบได้กอดกันคุยกัน
เพราะว่าด้วยความที่ บุคลิกใกล้กันอะไรอย่างนี้
ก็เลยเป็นที่แบบว่าทุกคนสนใจ

เหมือนกับว่าเราก็ยังมีคนที่คอยให้กำลังใจ

ไม่ใช่แค่น้องแอฟมีอีกหลายท่านเลย
ศิลปินนักแสดงที่แบบเราเคยร่วมงาน

น่าจะเป็นประชาชนนะคะที่ให้กำลังใจส่งเข้ามาที่เขาแบบ
เราไม่คิดว่าคนที่แบบไม่เคยรู้จักกัน

ได้อะไรเขาก็เข้าใจว่าช่วงนั้นมันต้องทำใจนิดนึง
แล้วพอพี่ออมบอกว่ามีงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์นมพึ่งนะ
แล้วก็อยากจะเชิญพี่นักข่าวมาเพื่อที่จะแบบแถลงข่าวด้วยอะไรอย่างนี้
ทุกคนก็เข้าใจคือแบบไม่ได้แบบว่าถามแบบจนเราแบบตอบอะไรไม่ได้

ขอบพระคุณทุกคนเลยจริงค่ะที่เป็นกำลังใจให้และทุกวันนี้ก็ยังมีคนเข้าไปชมแล้วก็ยังให้กำลังใจอยู่
ขอบพระคุณมากค่ะรวมไปถึงแบบผู้ใหญ่ด้วยจริงผู้ใหญ่ที่แบบยังให้งานพี่ออนยังดูแลอะไรอย่างเงี้ยคือ
กรยานมิตรที่ดีมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไร
มันทำให้เราเข้าใจว่าถ้าเราไม่โกหกไม่ปิดบัง
เป็นตัวตนที่แท้จริงเราก็จะได้รับความรักที่เป็นความรักจริงแบบนี้อะไรอย่างนี้

ก็ยังไงดีล่ะก็มันมีเรื่องมาเหมือนกันมั้งเนาะ

มันเป็นเรื่องที่แบบเกี่ยวกับครอบครัวแล้วเรามีลูกด้วย
มันก็เป็นอะไรที่กระทบกระเทือนจิตใจไม่ใช่แค่ตัวเรา
แต่มันมีบุคคลที่สามก็คือลูกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
กำลังใจที่สำคัญที่สุดเมื่อกี้ได้คุยกับน้องแอฟเหมือนกัน
แล้วคือแบบเนี่ยเนาะคือเราก็ยังโชคดีที่เรามีลูก
อย่างน้อยเราก็ไม่ไขว้เขวคือถ้าบางคนเนี่ยที่เขา เลิกราหรือหย่าร้าง
โดยที่ไม่มีลูก บางคนอาจจะแบบเป็นโรคซึมเศร้า
เป็นภาวะอะไรต่างนานาแต่พอเรามีลูกปุ๊บ
เราเป็นคุณแม่เราจะต้องรับผิดชอบอะไรอีกหลายอย่างอะไร
มันทำให้เรากลับมายืนอยู่ได้แล้วก็มีสติได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น

แล้วก็มีคนที่เห็นว่า